คุณผู้ชมคะที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะมีรถสิบล้อขนฟางแล้ว
อยู่ดีดีเกิดไฟลุกไหม้พลึบเลยคุณผู้ชมเห็นภาพแล้ว
จะโอ้โหมันน่าตกใจต้องช่วยกันดับไฟนะคะดูสิคะ
ไฟลุกพลึบแบบนี้ คือเหมือนกับว่าขับไปแล้วรถขนฟางมันสูงแล้วก็ไปเกี่ยว กับสายไฟด้านบนแล้วก็ไฟมันคงช็อตหรืออะไรเขาบอกแบบนี้นะคนที่เขา ขับมา ไปดูตอนดับเพลิงกันก่อนนะคะนี่คือหมู่บ้านโคกกล้วยที่อำเภอลำดวนค่ะ ควันขโมงโอ้โห อ่า ครับ อ่า ครับ
อย่างที่เห็นค่ะเสียงระเบิดเป็นระยะระยะด้วยนะคะ
ต้องฉีดน้ำดับเพลิงอยู่เป็นชั่วโมงนะคะ
แต่มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์ไฟไหม้
มันมีเหตุการณ์ที่มีคนไปลงไม้ลงมือกับคนขับรถบรรทุกคันนี้ด้วยค่ะ
คือมีผู้ชายคนนึงอายุประมาณสักสี่สิบได้
ตบหน้าเลยนะตบหน้าคนขับรถบรรทุกอ่า
แล้วก็ถามว่าขับรถเข้ามาในหมู่บ้านทำไม
เหมือนกับว่าจะมาทำให้ในหมู่บ้านมันอันตรายอะค่ะ
ภรรยาคนขับรถบรรทุกเขาก็พยายามจะชี้แจงว่า
ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้คนในหมู่บ้านตรงนี้เดือดร้อน

คือทางรถบรรทุกฟางเนี่ยเขาบอกว่าเขาขับมาจากรัตนบุรี

แล้วแต่มันไม่ทันก็เลยต้องทิ้ง

มันไหม้มาถึงห้องคนขับแล้วมาถึงห้องโดยสารแล้วแต่อยู่ดีตอนที่กำลังนั่งรอเจ้าหน้า
บหน้าสามีค่ะบอกว่าเนี่ยทำให้เขาเดือดร้อนซึ่งเรื่องนี้เขาจะไปแจ้ง